คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของการตัดผม
ตัดผมยังไงให้หลับสบาย ตัดผมยังไงให้ฟิน
คุณกล้าหลับไหมตอนช่างตัดผมตัดอยู่
กลัวว่าหลับแล้วเนี่ยผมไม่ได้หาอย่างเดียว

เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมช่างตัดผมที่นี่เขาตัดผมได้ฟินสบายขนาดนั้นนะคะ
โอ้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เพลงอะไรอะ เพลงอืมนั่นน่ะ

มีความสุข
ยังไงซะเพลงนี้ทำให้สาวยิ้มได้
ผมว่าประสบความสำเร็จแล้ว ทำให้สาวยิ้มน้อย

คือเนี่ยคุณผู้ชมร้านนี้เป็นร้านตัดผม
แต่ความรู้สึกเหมือนมานั่งฟังดนตรีเปิดหมวกอยู่ยังไงอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่าเขามีนักดนตรีที่เป็นช่างตัดผม

ใช่ช่างตัดผมคนนี้ชื่อว่าคุณพี่ประพันธ์

ลูกค้าเขารู้จักกันดีในฉายา

ป้อมมือซ้ายพี่แกเนี่ยยึดอาชีพหลัก
ก็คือเป็นช่างตัดผม
แล้วก็ตัดผมมานานแล้วสิบเก้าปีที่บอกป้อมมือซ้าย

เขาตัดผมมาตั้งแต่อายุยี่สิบปี
เป็นช่างตัดผมมาสิบเก้าปีแล้วคุณ
แต่ก่อนเนี่ยนะพี่ป้อมเนี่ยแกตัดอยู่ที่กรุงเทพ
แต่ว่าต่อมาแกก็ย้ายกลับมาที่จังหวัดตาก

ก็สั่งสมประสบการณ์มามากมายโชคโชนแหละ

ลายกระหนกลายฉลุประตูโบสถ์ผนัง
กำแพงวัดอะไรคือได้หมดแล้วอะคุณ

ทำได้แกมีฝีมือแกลวดลายต่าง
ทำได้หมดเก๋ไก่วินถงวินเทจคุณเนี่ย
เห็นไหมอยากได้ทรงไหนบอกพี่ป้อมเลย
ส่วนฉายาป้อมมือซ้ายก็อย่างที่บอกแหละว่า
มาจากว่าแกเป็นคนถนัดซ้ายนะจ๊ะ

อย่างที่บอกก็คือแกเป็นทั้งช่างตัดผม
และเป็นทั้งนักดนตรีเป็นศิลปิน
เพราะว่าแกชื่นชอบในเสียงเพลงเสียงดนตรีมากเลย
ขณะที่แกตัดผมให้ลูกค้าไปครึ่งหัวแล้วนั้น

แล้วจะพักเบรกด้วยการเล่นดนตรี

ให้เคลิ้มลูกค้าเคลิ้มไป

ตัดแต่ว่าเดี๋ยวก่อนให้ลูกค้าตื่นก่อน
เผื่อบางทีตัดไปลูกค้าแบบง่วงสับปะงก
แกก็ดีดกีต้าร้องเพลงให้ลูกค้าฟัง

คุณลูกค้าบางคนเนี่ยฟินเห็นไหม

อยากรู้ไหมว่าเพลงของแกเป็นเพลงอะไร

เดี๋ยวไปฟังเพลงกันชัดอีกครั้งหนึ่งจ้ะ

คือพี่ป้อมแกตัดผมไปข้างหนึ่งแล้ว
สักพักหนึ่งเอาเอียงหัวแต่ทั้งขวา

แล้วมาเล่นกีต้าร้องเพลงกล่อมน้อง

เอียงเอียงขวาตัดซ้ายอีกรอบ

เอาเป็นว่าอย่ามัวแต่เล่นกีต้าจนเพลินนะครับ

จริงแล้วคุณพี่เขาก็ไม่ได้เล่นตลอดเวลากับทุกคนหรอกนะคะ
แต่ว่าใครสนใจอยากจะไปตัดผมกับพี่ป้อม

ร้านเขาอยู่ที่ถนนท่าเรือห้าแยกตรอกบ้านจีน
ใกล้กับสำนักงานเทศบาลเมืองตากจังหวัดตากเลยนะคะ
แล้วร้านก็เปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่ม
ราคาค่าตัดผมเขาไม่แพงด้วยคุณผู้ชม

เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทเท่านั้น

ถูกแล้วมีดนตรีให้ฟังด้วย

คนมารอต่อคิวเข้าร้านแกนี่เป็นร้อยยาวนี่

แต่งเพลงเอาไว้ห้าสิบเพลงได้แล้วนะ

ก็ยังเหลืออีกตั้งเท่าไหร่สี่สิบแปดเพลงยังไม่ได้ร้องเลย

ที่คนรอยาวนี่ก็เพราะว่ามัวแต่ร้องเพลง

เขาบอกดิฉันบอกแล้วว่าเขาไม่ได้เล่นไปตัดผมไปร้องเพลงไป
แต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่แกตัดหลายหัวเสร็จปั๊บเนี่ยก็พัก
แล้วก็เล่นดนตรีให้คนที่มานั่งรอเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยฟัง
เพราะแกชื่นชอบในเสียงเพลงคนตัดก็มีความสุข

ไปตัดผมที่ร้านนี้รับรองคุณหลับสบายเลยครับ

อย่าหลับตอนตัดนะคุณ